ดิฉันพาไปดูงานประกวดธิดาจำแรงหน่อย
ถ้าเกิดมีการประกวดของฝั่งชาย

เดี๋ยวคุณลองดูก่อนดูการโชว์ความสามารถพิเศษ
ของธิดาจำแรงเธอก่อน

สูสีกับคุณบุ๊คเลยจริง
สุนัขหานมแม่ค่ะ เสียงที่สามค่ะ เสียงสุนัขทะเลาะกัน ค่ะ เสียงที่สี่นะคะ เสียงสุนัขหอนค่ะ
สุดท้ายนะคะ เสียงสุนัขถูกรถชน

นี่คือการประกวดความสามารถพิเศษเหรอ?
ใช่ธิดาจำแรง

เตรงลำแบบว่าอ่อนช้อยบางคนก็ร้องเพลง

แต่เนี่ยเธอบอกว่าเธอภูมิใจมาก
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องพายไก่ค่ะ
งัดเอาความสามารถพิเศษมาโชว์บนเวที

ซึ่งน้องภัยไก่บอกว่าที่เธอเรียนเสียงสุนัขได้เนี่ย

นี่น้องได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามมาครอบครองนะคะ
โอ้โหเพราะความสามารถ ยินดีกับน้องไข่ไก่ถูกต้อง
ถึงบอกไงว่าถ้าสมมุติเกิดมีเทพบุตรจำแรงข้าง

คุณพร้อมหรือยังจะขึ้นโชว์ความสามารถพิเศษ
แน่นอนความสามารถพิเศษของผมเหมือนน้องพายไก่เลยเดี๋ยวพายเป็ดเนี่ย
เดี๋ยวพายเป็ดนะพายเป็ดจะเห่าให้ฟัง
พี่พายเป็ดเริ่มที่เสียงแรกขอเสียงหมาเล็กก่อนค่ะ
ต่อไปขอเสียงหมาใหญ่ค่ะ
ไหนนะ ขอเสียงหมากัดกันค่ะ
และขอปิดท้ายพี่พายเป็ดขอเสียง หมาหอนค่ะครับ
ไปเลยเทพบุตรจำแรงเวทีไหนก็ตาม ถูกต้อง
ที่สุดถ้าดิฉันเป็นกรรมการดิฉันให้คุณเต็มเลย
บางทีนะบ้านข้างผมหมาเห่าผมก็เห่าใส่
คือคุณจะให้มันหยุดใช่ไหม เปล่ามันยิ่งเห่าใหญ่เลย
มันนึกว่าคุยกับเขา คิดว่าเจอเพื่อนไงเออนะคะ
อันนี้ความสามารถพิเศษนะไม่เคยได้ฝึกนะแต่ทำเองได้
ก็เนี่ยมาฝึกหน้าจอให้แฟนได้รู้ด้วยนะ ค่ะ